คุณผู้ชมคะมาดูความแสนรู้ของเจ้าด่างนะคะ
ที่เป็นพลเมืองดีเจ้าด่างเป็นพลเมืองดีสี่ขา

ไปคาบกระเป๋าสตางค์ที่คนทำหล่นหายมาคืนเจ้าของ
โพสต์ข้อความและภาพแล้วก็บอกว่าของหายได้คืน
ไม่รู้จะชมเชยหรือมอบประกาศนียบัตรให้ยังไงดี
ประกาศมีน้องสุนัขคาบกระเป๋าตังค์ของผู้ที่ทำหล่นหายตามรูปและชื่อในบัตรประชาชน
มามอบให้เทศบาลตำบลประจันตคามหาเจ้าของ
นี่ค่ะก็เลยโพสต์บอกใครรู้จักบุคคลในภาพ

ที่สำนักงานป้องกันสำนักงานเทศบาลตำบลประจันตคามแล้วก็ให้เบอร์โทรศัพท์ทิ้งไว้ ครับ
เขาก็เลยบอกว่าโอ๊ยที่นี่เขามีคนใจดีสัตว์เลี้ยงที่อยู่ที่นี่ก็ยังจิตใจงดงาม
คนเห็นโพสต์นี้ก็ไปคอมเมนต์กันเยอะมากคุณคิง
แล้วก็มีภาพเจ้าของกระเป๋าสตางค์มารับคืนเรียบร้อยแล้วภาพนี้

รอยยิ้มของคนที่ทำของหายแล้วได้คืนอะเนาะ
มายินดีกันเยอะแล้วก็ชื่นชมเจ้าด่างนะคะ
สุนัขที่คาบกระเป๋าสตางค์ของคนที่ทำหล่นหายมาช่วยประกาศตามหาเจ้าของจนเขาได้รับคืน
ทีมข่าวของเราไปเจอกับเจ้าของสุนัขค่ะ
คุณนรงเดชสุภาอายุ สี่สิบเก้า ปีเขาอยู่ที่ประจันตคามปราจีนบุรี
และเราก็ได้เจอพระเอกของเรื่อง เจ้าด่าง
นี่ มีชื่อเลยพร้อมเรียบ
ด่างเจ้าแดงเจ้าด่างเป็นพระเอกสุนัขแสนรู้เพศผู้ปีกว่า
เจ้าด่างมีเพื่อนสนิทคือเจ้าแดงอยู่ในบ้านด้วยกันนี่ค่ะ
คุณนรงนี่เป็นเจ้าของสุนัขบอกว่าทั้งสองตัวนี้มันชอบไปวิ่งเล่น
ขาบโน่นขาบอะไรอย่างนั้นโน่นนี่มาให้ ขาบขวดน้ำบ้างแหละ ครับ
กระป๋องกาแฟเก่าบ้างแหละคาบของกลับบ้านประจำเลย
สงสัยอยากจะให้เจ้าของเก็บของเก่าขายหรือเปล่า
น่ะสิคือบางทีสัตว์เลี้ยงเหมือนแบบเขาอยากจะโชว์เจ้าของ
ว่าเขาไปคาบอะไรมาได้แล้วคาบเอามาให้อะไรอย่างนี้เนอะ
ช่วงเช้าหกโมงเช้าเปิดประตูออกมาเจ้าด่างคาบกระเป๋าสตางค์มา
แล้วนั่งรออยู่ที่ประตู กระดิกหางเหมือนพยายามจะบอกว่า
พ่อหนูคาบกระเป๋ามาฝากพ่อนะ อะไรอย่าง เงี้ย ตรง เนี้ยนะ เอาตรงนี้เลย
กระดิกบอกเลย โอ้โหเจ้าของเขาเลี้ยงแล้วเขาผูกพันนะฮะ นี่มารอตรงนี้เลย ค่ะ
พอได้กระเป๋าสตางค์มาแล้วเปิดดูอู้มีบัตรประชาชนใบขับขี่
บัตรเครดิตก็มีครับเอกสารสำคัญหมดเลยอะ
แล้วมีเงินสดสามร้อยบาทด้วยเนี่ยกระเป๋าสตางค์ข้างในเป็นแบบนี้
แล้วเจ้าด่างเนี่ยมันงับมาเดี๋ยวลองดูนะฮะ
มันจะมีฝากรอยเขี้ยวรอยกัดเอาไว้
คือตัวกระเป๋าเนี่ยมันอาจจะมีรอยฟันเขี้ยวเอาไว้เนี่ย

ก็เลยรีบแจ้งกับนายกเทศบาลประจันตคาม และท่านก็โพสต์ เฟซบุ๊ก
หลังจากนั้นเจอเจ้าของนัดรับของส่งมอบกันคืน
ลองฟังเล่าเพิ่มเติมครับ
คุณนรงค์บอกเลยภูมิใจและดีใจมาก
เลี้ยงไอ้เจ้าด่างตัวนี้ไว้ไม่เปลืองข้าวสุกครับ
นี่ไปเจอของมาเสร็จเอามาส่งให้เจ้าของ
เจ้าของก็ไปส่งต่อให้ทางเทศบาล

อีกหนึ่งคนต้องชื่นชมคุณมิ้วคุณผู้ชมครับ
คือคุณรัตนาพร วัยลา ภา อายุ สี่สิบสี่ ปี เฟซท่านนายกอะค่ะท่านนายก สุวิทย์โชติรัตน์เป็นนายก เทศมน
พี่ท่านนี้ เจ้าหน้าที่เทศบาลครับ
บอกว่าพอเห็นเฟซบุ๊กที่มีการโพสต์เอาไว้ก่อนหน้านี้
เฮ้ยถ้าเราลองเอาชื่อตามบัตรประชาชน
ไปเสิร์ชใน เฟซบุ๊ก จะเจอไหม

ปรากฏว่าภาษาอังกฤษเจอครับ
แล้วก็เลยนัดมอบกระเป๋าคืนได้ในที่สุด
ชื่นชมท่านนี้ด้วยอีกหนึ่งคนครับ
ก็พอเห็นเฟสท่านนายกอะค่ะ
ท่านนายกสุวิทย์โชติรัตน์เป็นนายกเทศมนตรีที่นี่นะคะ

ลองเข้าไปดูในในเฟสนะคะ
ค้นดูชื่อเขาแต่ชื่อเขาเป็นภาษาอังกฤษ

ทักแชทเข้าไปในในใน Messenger ค่ะในเฟซเขาก็ตอบรับ
ก็แคปหน้าจอให้ดูว่า
คนดีเลยนะฮะทั้ง พลเมืองสองขาและพลเมืองดีสี่ขาด้วย เนี่ยฮะสังคมใช่ค่ะเออ แล้วพี่มิ้ว
เลี้ยงแมวนะก็ชอบคาบอะไรมาให้เหมือนกันนะ มีบ้างยังกระเป๋าตังค์ครับ
มีแต่จิ้งจก คาบจิ้งจกมาอวดแม่ ฝึกอีกหน่อยฝึกอีกหน่อย